ทุกผู้ชมครับที่บุรีรำนะครับมีคุณลุงคนหนึ่งก็ไปแทง
เขาจนเจ็บสาหัสนะฮะเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นสืบเนื่องมา
จากว่าคนเจ็บเนี่ยเขานัดเพื่อจะเอาสุนัขพันธุ์ตาม
ประเทศอะไปนัดผสมกัน แล้วคุณลุงเนี่ยเขาเป็นลุงเล่ร่อนเขาก็นอนอยู่แถวนั้นอะก็ต่อว่าต่อข

ลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วคนที่เลี้ยงเนี่ยเขานัดเอามา

ไม่ใช่อะไรนะฮะคือเขานัดกันแล้วใช้สถานที่ตรงนี้เป็นสาราที่พักริมทางอะ
โรมันเชฟเพิร์ดนะฮะสองตัวนะครับ ผสมพันธุ์กันอยู่ในสาราริมทางนะครับ
สี่ห้าคนอยู่ด้วยกันแล้วมีชายเร่ร่อนคนหนึ่งลักษณะก็เมาเมานะฮะ
อยู่ที่สาราก็มานั่งดูอยู่ด้วยนะครับ
คนที่เขานัดมาผสมกันเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยแหละครับจากนั้นเนี่ยทางกลุ่มของคนเจ็บเนี่ยที่เขานัดมาผสมพันธุ์สุนัขกันเนี่ยนะฮะ
เขาก็เหมือนกับพูดจา จะแซวหรือจะหยอกอะไรไม่รู้ไปยังลุงเล่ร่อนคนนี้ ลุงแกก็โมโหก็เลย เนี่ย เอามีดขึ้นมาแล้วก็แทงใส่เขาเลย เขาก็เจ็บหนักเลยนะฮะ อืม
แต่ตอนนี้เขาสามารถให้ข้อมูลได้แล้วเดี๋ยวเราไปคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาตรงเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสพนางรองเนี่ยนะครับไปควบคุมตัวได้แล้วคนก่อเหตุนะครับชื่อว่าในแตน ก่อเหตุเมื่อกลางวันกลางคืนนี่ก็ไปควบคุมตัวได้เสื้อเทาคนนี้นะฮะ ในแตนนามสกุลชภูรำอายุหกสิบสามปีเป็นชายเร่
ร่อน ก็ไปนอนหลับอยู่ในสาราริมน้ำหลังจากที่ก่อเหตุที่สาราริมทาง แต่ย้ายไปนอนหลับอยู่ ค่ะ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
ทำร้ายใครหรือเปล่า ฮะ ไม่ไม่มีได้ไงมีคนแจ้งมาลุงไปทำร้ายร่างกายเขาหรือเปล่า ไม่เคยครับ สามี
นี่ฮะแต่คนเจ็บกับเพื่อนเขาบอกไม่มีได้ยังไง
คลิปก็เห็นว่าเข้ามาแทงผม ร่องรอยเขาก็มีบาดจกบาดเจ็บอะไรบ้างเนี่ย

ทางกู้ภัยกับชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

อยากจะรู้ว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่นะครับ
ก็ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คนเจ็บคือนายชัยมงคลเขามาจากอุบลรัชธานีนะที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะ
ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขพันธ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดเหมือนกันนะครับ
เพื่อจะเอามาผสมกันนะครับอีกคนนึงเนี่ยเขามาจากปฐุม
ไม่รู้ว่าเจอกันตรงนี้นะฮะกลางทางพอดีหรือยังไงเนี่ยนะครับ
คือฝั่งของคนที่นัดมาเจอกันเขาก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ
นัดเจอกันกลางทางที่อำเภอนางรองบุรีรำอุบลกับปฐุม
เจอตรงเนี้ยสาราริมทางแล้วก็เอาสุนัขมาผสมกันนะครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่า คือคนเจ็บเขาก็มากันรวมแล้วเนี่ย
สี่ห้าคนนะนะกับกลุ่มของเขานะครับ
ขณะนั้นลุงแตนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายเร่ร่อน
เขาก็นั่งมืนเมาอยู่ในสาราเนี่ยก็ไปดูเขาผสมพันธ์สุนัขกัน
แล้วชาวบ้านเล่าอย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวท่านรอฟังคนเจ็บนะฮะ
เขายืนยันข้อมูลกับเราแล้วแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
ตัวคนเจ็บเนี่ยเขาก็ลักษณะพูดกับลุงแตน
ลักษณะแบบหยอกล้อประมาณว่าเอ๊ะลุง
ลุงเคยมีอะไรกับสุนัขหรือเปล่า อืม
แตนคนก่อเหตุเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับ
ก็เลยสวนกลับไปว่าไม่เคยมีอะไรกับสุนัขหรอก
เคยมีแต่กับควาย อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ อ่า อืมค่ะ
ตามคำที่ชาวบ้านเขาบอกเล่ากับเรานะ
หลังจากนั้นก็ชักมีดปลายแหลมขึ้นมาแล้วแทงใส่คนเจ็บเลยนะฮะ
โอ้โห เข้าใต้ราวนมด้านซ้ายครับ

นั่งนั่งอยู่ที่บ้านน้าตรงนี้แล้วแกก็เดินมาบอกว่าหนู
ตาน่ะแทงเขาแล้วตาไม่กินแล้วเหล้าตาเลิกกินแล้วอ่า
ตาเคยควายแกโมโหที่ว่ากับหมานะคะ
แต่แกไปไหนไม่รู้ถึงเวลาแกก็มานอนไปไปมามานะคะ

ไม่เอาแล้วจะไม่กินเหล้าแล้วไม่ดื่มเหล้าแล้ว

ได้รับการอนุญาตจากทางโรงพยาบาลจากทางคนเจ็บเรียบร้อยนะฮะ
นายชายมงคลคนนี้ครับ เจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนางรองนะฮะ
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่ายังต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ก็นัดกับอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของสุนัขพันธ์เยอรมันเชฟเพิร์ดเหมือนกัน
จะเอามาผสมพันธุ์กันนะครับที่สารา ริมทางนะครับ
ก็เขายืนยันว่าเขาคุยกับลุงแตนแบบปกตินะ

ไม่ได้ไป ล้อเลียนไม่ได้ไปบังคับว่าจะให้มาผสมพันธุ์อะไรกับสุนัขอะไร
คือยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ไม่นึกว่าแก ไม่นึกว่า
แกจะมาแทงอันนี้ คือตอนนั้นเรากำลังทำอะไรกันอยู่ทำไมเขาถึงเข้ามาแทงเราได้
ผมก็จับเชือกมาอยู่

เขาเลยแทงมาข้างหลัง
ที่เราแปลกใจก็คือเราเราพาสุนัขเนี่ย อ่าใช่ใช่
อันนั้นมันไม่ใช่วิสัยของคนทั่วไปแล้วค่ะถ้าไม่ใช่ว่าคนขาด
สติหรือเมาอะไรประมาณนี้ถ้าคนมีสติทั่วไปใครเขาจะไปบัง
ไม่มีใครกล้าพูดหรอกค่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะ ทางฝั่งของคนเจ็บกับญาติเขายืนยันว่าไม่ได้พูดนะฮะ ไม่ได้ล้อเลียนอะไรอย่างนั้น ค่ะ
แต่ว่าลุงแตนนี่ล่าสุดนะครับตำรวจสพนางรองบอกว่า
สอบปากคำนะฮะก็ยอมรับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริง
แต่ก็ยังยืนยันอยู่ว่าทำไปเพราะโมโหที่คนเจ็บเนี่ย
มากล่าวหาว่าเขาเนี่ยมีอะไรกับสุนัข
โดนมาเนอะผมก็เคยโดน
โดนไหมเข่าแม่ก็โดนโดนไหมเขาเขา อืม อืมเหรออ่าอ่า

หนีไปทำงานหนีไปก็ยังโดนอีก

ก็เอาเป็นว่าก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้นะฮะ ค่ะ
สพนางรองแจ้งสองข้อหานะครับสำหรับในแตนนะครับ
ก็คือเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ